อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนกันนะคะ
เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนน่าจะแบบคุ้นเคยแหละ

เราย้ำเตือนกันหลายทีแล้วว่าถ้าจะช็อปอะไรเนี่ยนะ
คุณดูให้ดีอ่านรายละเอียดอ่านสเปคสินค้าหน่อย
ว่าใหญ่หรือเล็กขนาดไหนยังไง
ถ้าดูไม่ละเอียดคุณก็อาจจะได้สินค้าไม่ตรงปกแบบนี้แหละค่ะ
อืม เอ้า

รุ่นน่าจะเป็นไอโฟนเท่าไหร่แปดหรือสิบสักอย่างคือ
ก็เป็นตกรุ่นแล้วแหละนะไม่ทัน น่าจะเป็นแปดร้อยค่ะ
ไม่น่ารุ่นแปดอะค่ะ มันใหญ่ ดูสิ

เดี๋ยวนิ้วเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยังไงอะ มันสแกนยังไงอะ
แต่นี่คือเครื่องจริงที่ได้มาเลยส่งถึงบ้านเลย

แต่สิ่งที่ได้ก็คือไอโฟนยักษ์

ก็ดีสิของคุณใหญ่กว่าของคนอื่นเขาหมดเลยนะ

ก็เลยมีการเอาภาพนี้ไปโพสต์ในเพจ

แล้วก็แคปชั่นว่าสั่งไอโฟนมาจากเว็บดัง
ก็ทำไมว่าสงสัยอยู่ว่าค่าส่งแพงจัง
หลังจากเพจนี้โพสต์ข้อความไปไม่นานนะคะ
ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์ต่างนานาแล้วค่ะ
หลายคนบอกว่าโอ๊ยผมก็เจอเจอเหมือนคุณแบบนี้แหละ
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าผมสั่งเต็นต์จะไปนอนกับแฟน
แต่สุดท้ายได้แค่ซุกซุกไปที่ใบหน้า

เดี๋ยวแช่น้ำมันคงขยาย
มันไม่ใช่อะไรล่ะพองได้แบบนั้น
มันคืออะไรมันคือโต๊ะค่ะโต๊ะ
โต๊ะโต๊ะวางของนี่แหละ

แล้วมันออกมารูปร่างหน้าตาเหมือนโทรศัพท์ไอโฟนจริง
ถ้าพูดถึงราคาไอโฟนรุ่นก่อนก่อน
ราคาหกพันเก้ามันก็เข้าใจได้ถูกไหม

แต่นี่มันเป็นโต๊ะคุณผู้ชมขนาดใหญ่เท่าตัวคนมีลิ้นชักอีกต่างหาก
ก็คือแบบเอามาใช้งานได้จริง
อ๋อเหรอแล้วโต๊ะนี้สามารถที่จะเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยเลย
พร้อมเสร็จสับในเครื่องเดียว ค่ะ
จากอยากได้มือถือกลายเป็นว่าคุณได้โต๊ะรูปมือถือไปแทนเออ

แล้วค่อยกดสั่งใหม่นะคะ
แต่ก็คงเป็นอุทาหรณ์เตือนแหละว่าเอออ่านดี
บางทีเราเห็นราคาแล้วเราก็ดีใจรีบสั่งใหญ่เลยนะคะ

งั้นเดี๋ยวจะเสียเวลาในการไปขอคืนเงินยกเลิก
บางทีเนี่ยมันอาจจะต้องจำใจซื้อไปเลยก็ได้ก็มี

มันจะสแกนหน้ายังไงหรือสแกนชีวิตเลย

ดิฉันว่ามันจะต้องเป็นแบบเอามาแล้วก็เต้น